มีหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะเธออายุสิบแปดปีเป็นพนักงานของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่พระประแดงที่สมุทรปราการ
ก็ต้องขึ้นโรงพักไปแจ้งความนะครับอ่าแล้วก็มีหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิดนะ
เธอถูกคู่กรณีนะครับที่เป็นแฟนใหม่ของอดีตแฟนของเธอ
หญิงสาวคนหนึ่งใช้ฟันเฉาะหน้าผาก
ก็ไม่ค่อยเจออย่างนี้นะ นี่ฮะเธอบาดเจ็บนะครับเธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นทำงานอยู่มีผู้หญิงก็รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับเข้ามาหาแล้วก็มาทำร้ายร่างกาย
ด้วยการกระชากผมนะครับแล้วก็ใช้ฟันเฉาะเข้าที่หน้าผากจนเธอบาดเจ็บ
แล้วก็มีการพยายามต่อสู้กันเกิดขึ้นคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยมาห้ามแล้วก็มาแยกกันนะ
ที่ผู้หญิงคนนี้ที่ทำร้ายเธอจะเดินหลบหนีไป นี่ครับ วันนี้ หญิงสาวผู้เสียหายนะฮะ
ที่บาดเจ็บไปที่สพพระประแดงนะครับเพราะว่าทางร้อยเวรเจ้าของคดีนัดคู่กรณีให้มาเจรจากลายเกลี่ยกันนะครับ
แต่ว่าคู่กรณีไม่ยอมมานะฮะนี่คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขก็ไปตามคดีนี้มานะครับ
ซึ่งเธอเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคู่กรณีมาหาเธอพร้อมกับ แฟนเก่าของเธอ นะหนุ่มที่เป็นแฟนเก่าของเธอ
เธอก็กำลังคุยกับแฟนเก่าอยู่นะครับอยู่อยู่คู่กรณีนะครับที่เป็นแฟนใหม่ของแฟนเก่าเนี่ย
เธอก็พยายามปัดป้อง นี่ดูคุณเขียนมาสอน
สงสัยจะเจอฟันจอบคู่หน้าเข้าไป เห็นไหมโพะเข้าไปเลยนะครับ
เธอก็พยายามที่จะ ปัดป้องนะฮะ
แล้วก็มีคนเข้ามาห้ามซึ่งเธอไม่รู้เหมือนกันว่า
ทำไมต้องมาทำร้ายเธอแต่คิดว่า
อาจจะเป็นเรื่องของความหมั่นไส้ส่วนตัว

ซึ่งพนักงานสอบสวนบอกว่าเพราะฉะนั้นก็จะออกหมายเรียก

แล้วก็จะแจ้งข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ส่วนคนเจ็บเนี่ยทางคดีแพ่งเนี่ย
เขาจะเรียกร้องค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลสามหมื่นบาท

ไม่แผลที่หัวเขามา